มาดูกรณีอดีตผู้จัดการธนาคารป่วยอำมพลึก
แล้วก็เสียชีวิตปริศนาอยู่ภายในบ้านนะครับ
ตำรวจต้องสั่งอายัดศพนี้ไว้
เพราะตำรวจยังมีข้อสงสัยพบพิรุธหลายอย่าง
ทั้งการให้ปากคำของภรรยา

เกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตของภรรยาสามีคู่นี้นะครับ
รวมถึงมันมีหลักฐานอะไรที่แบบย้อนแย้งไปหมดเลย
ตำรวจก็เลยต้องขออายัดไว้ก่อนนะครับ
จากกรณีที่นายสมบูรณ์อินทองแก้วอายุหกสิบห้าปีนะฮะ
ซึ่งผู้ชายคนนี้เคยเป็นอดีตผู้จัดการธนาคารแห่งหนึ่งในจังหวัดกระบี
แล้วก็เสียชีวิตอยู่บนที่นอนในบ้านพักที่ตำบลทัพเที่ยง

คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาสองวันแล้วตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ
นะครับเพราะว่าสภาพศพก็ขึ้นอืดแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นนะฮะ
ตรวจสอบบริเวณพื้นที่ในห้องก็พบยารักษาโรค
แล้วก็ถุงข้าวซอยคุณซึ่งน่าจะซื้อไว้มาเป็นอาหารแหละ

บอกว่าสามีได้ล้มป่วยเป็นอมพลึก

โดยก็อาศัยอยู่บ้านหลังนี้กับเธอเพียงสองคน
ส่วนลูกทำงานอยู่ต่างจังหวัด
สามีไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ
แต่ก็พอที่จะขยับขยื่นร่างกายได้
เวลาเข้าห้องน้ำหรือไปไหนก็ใช้มือถัดพื้นไปลากตัวเองไป
ก่อนเกิดเหตุเธอได้ออกจากบ้านไปอยู่บ้านแม่ได้ประมาณสิบวันที่แล้ว

แล้วก็พบว่าสามีเสียชีวิตไปแล้ว
นี่คือคำให้การของฝั่งภรรยาของผู้ตายนะฮะ

แต่ตำรวจบอกว่ามันมีข้อพิรุษนะฮะ
หลังจากที่ตำรวจได้ไปสอบปากคำเพื่อนบ้านรายหนึ่ง
เพื่อนบ้านรายนั้นก็บอกเล่าเรื่องราวบอกว่า

คือเวลาประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ยนะฮะ

เพิ่งจะเข้ามาคุยกับผู้ตายภายในบ้าน
โดยผู้ตายยังคงมีอาการปกติดีสามารถพูดคุยได้
แล้วก็ไม่มีท่าทีว่าจะมีอาการผิดปกติใด

ทีนี้พอฟังจากตำรวจว่าตำรวจเข้าไปตรวจพิสูจน์ศพ

บอกว่าอ้าวแล้วเมื่อคืนที่คุยด้วยเนี่ยเป็นใคร
นี่ก็เป็นเรื่องความเชื่อมาอีกเรื่องหนึ่ง
แต่เพื่อนบ้านก็ให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
บอกว่าสามีภรรยาคู่นี้
คือตัวภรรยาไม่ได้ดูแลสามี
นี่เป็นการให้ปากคำของเพื่อนบ้านนะครับ
ทีนี้ตำรวจก็ต้องรวบรวมข้อมูลทั้งหมดจากการสอบปากคำนะฮะ

และตำรวจก็ยังไม่ปักใจเชื่อเนื่องจากพบพิรุธหลายอย่าง
รวมทั้งคำให้การของทั้งสองกับพฤติการการเสียชีวิต
และสภาพแวดล้อมมันย้อนแย้งกันมากนะครับ
ก็เลยอายัดศพเพื่อให้แพทย์ผ่าชนะสูตรพลิกศพ
หาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปนะฮะ

มีการสอบถามญาตินะญาติของอดีตผู้จัดการแบงค์เนี่ย
คือเขาก็บอกแหละบอกว่าผู้ตายคนนี้เขาอยู่อยู่กับเมีย

คือเมียเนี่ยจะอยู่ชั้นสองแล้วก็จะไม่ยุ่งกัน
ไม่ได้ดูแลอะไรสามีจะมีแม่บ้านที่คอยดูแล

ไม่ได้มีการจ้างแม่บ้านให้มาดูแลไงคะ

เขาเชื่อว่าผู้ตายเนี่ยน่าจะเสียชีวิตจากที่แบบ
อดอาหารไม่มีข้าวกิน